เปิดฉากฟุตบอลไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ

บินเนอร์เอริเก้แล้วไปตัดฟาวครับบินเนอร์
เป็นตัวสุดท้ายผู้สินปรีเข้ามาแล้วชักใบแดงเลยครับ
เป็นแดงโดยตรงนะครับไล่ออกจากสนาม
เหลือสิบคน เชียงรายก็รับเลยครับ
แล้วบีจีเนี่ยเขาแก้เกมมา
เกมน่าจะอึดอัดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็กลายเป็นว่านาทีแปดสิบเจ็ด
เรียวมัสซึบุระครับทำชิ่งกับทางชวัตวีรชาติก่อนที่จะ
ตัวนั้นจะเลือกยิงเสียบเสาไกลนะครับเดี๋ยวดูจังหวะ จับบอลแล้วก็ยิงนะครับ
คือยิงไม่ค่อยเต็มครับแต่ว่ามุมมันกริบเหมือนกันหนึ่งศูนย์เพียงพอครับ
บีจีเฉินชนะคว้าแชมป์สมัยแรกไปครองได้สำเร็จ